สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ หลังรบทรงชาติเจอกันนะฮะ
ครับผมครับ หลายวันคิดถึงผมใช่ไหม ไม่ได้เจอคุณมาตั้งหลายวันเนาะฮะ
ไม่เลยรู้สึกจัดรายการอย่างปลอดภัย แฟนคลับเขาถามถึงพี่หนุ่มตลอด
มาถามรถเมย์พี่หนุ่มมาไปไหนพี่หนุ่มไม่มาเลยอย่างนี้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

อืมอุ้ยหลายวันนะเนี่ย ใช่ไงแฟนแฟนเขาก็คิดว่าเอ๊ะพี่ไปไหน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ห้า วัน อืม ห้า วัน แล้วอะ เออนะอืม
คิดถึงไหมคิดถึงใช่ไหม
ย้ำจริงย้ำจริงเนี่ยดูสิ
เอ้าไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในวันนี้กันนะคะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ
รวมไปถึงผู้เสียชีวิตนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
หายป่วยกลับบ้านค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า ราย
แล้วก็กำลังรักษาอยู่เนี่ยนะคะ

คุณหมอธีระก็ชี้สถานการณ์นะคะ
ท่านบอกว่ายังไม่ดีขึ้นปลายเดือนนี้เนี่ยหากคุมไม่ได้
จะมีการระบาดหนักกว่าเดิมนะคะ
รองศาสตราจารย์ธีระวรธนารัฐ
อาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็มีการวิเคราะห์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
ท่านบอกว่าสถานการณ์ของไทยเรา
เมื่อวานจำนวนติดเชื้อใหม่ที่รายงานเนี่ย
ยังสูงเป็นอันดับสิบของโลก

คาดว่าจะเห็นแนวโน้มการระบาดที่ชัดเจนหลังพ้นปลายเดือนนี้
หากคุมไม่ได้น่าจะมีโอกาสสูงขึ้นกว่าเดิม
และในอนาคตหากปล่อยให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบายเปิดเมืองให้อยู่กับโรค
ทั้งที่สถานการณ์การติดเชื้อยังมีจำนวนมาก

ทั้งเรื่องของการตรวจคัดกรองจำนวนที่จำกัด

ปริมาณความครอบคลุมที่จำกัด
รวมถึงรูปแบบการใช้ชีวิต
การค้าขายบริการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อติดเชื้อกัน

โมเดลกล่องทรายชี้ให้เห็นแล้วว่า

ขนาดเป็นพื้นที่จำกัดยังเป็นดังที่เห็น
ถ้าขยายมาเมืองหลวงโอกาสที่จะแตกเนี่ยย่อมมีสูงมาก
ประเทศพัฒนาแล้วที่มีทรัพยากรต่างมากมายเพียบพร้อม
กว่าเรายังเอาไม่อยู่
อ้างว่าติดเชื้อแล้วป่วยรุนแรงต้องนอนโรงพยาบาล
น้อยตายน้อยนั้นคงจะยากที่จะเป็นจริง
เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ระบาดรุนแรงซ้ำในอนาคต
ประเมินเอาไว้ล่วงหน้ายากที่จะเอาอยู่
กลุ่มคนที่ผลักดันนโยบายดังกล่าวนั้น
จำเป็นต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่จะตามมา
นโยบายในลักษณะข้างต้นส่งผลต่อชีวิตของทุกคน
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคุณหมอธีระนะคะ
ส่วนคุณอนุทินก็ยืนยันเลยบอกว่า
ยาเวชพันธุ์พร้อมหากโควิดกลับมาพุ่งอีก
ยาพร้อมนะบูสเตอร์โดสปีหน้าบอกเลยว่าเพียงพอคุณ
ถึงบอกเลยเขาบอกว่ามีนาต้องต้องได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง
วันนี้นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีก็
มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม
เรื่องของการรับมือสถานการณ์โควิดสิบเก้า
หากมีการกลับมาติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
หลังจากมีการปรับมาตรการนะคะท่านบอกว่าเตรียมความพร้อมเอาไว้อยู่ตลอด
ยาและเวชพันธุ์มีสำรองไว้ในระดับที่จะรองรับสถานการณ์ได้

แล้วก็มีการระดมเร่งฉีดวัคซีนวันละ เจ็ดถึงแปด แสนโดส
โดยสิ้นตุลาเนี่ยนะคะน่าจะฉีดได้เกือบหกสิบล้านโดสแล้ว
มั่นใจว่ากลุ่มเป้าหมายทั้งหลายน่าจะได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกโดส
ภายในสิ้นปีนี้เราก็จะทยอยฉีดวัคซีนต่อไป
คุณอนุทินยังกล่าวต่ออีกค่ะบอกว่าเริ่มแรกเนี่ย
ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็ม
ถ้าจะเสริมสร้างความปลอดภัยให้ตนเองก็ควรจะมารับ
เราเริ่มทยอยให้บริการแล้วแต่จะเริ่มจริงเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสี่กันยายน
ซึ่งจำนวนวัคซีนสำหรับปีนี้คิดว่ามีความเพียงพอแล้ว
ประสิทธิภาพการฉีดก็เพียงพอและมีการจัดหาวัคซีนบูสเตอร์โดส
สำหรับประชาชนในประเทศไทยได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วน
แล้วในปีหน้านะคะท่านบอกซึ่งฉีดเข็มเดียวเนี่ย
แต่ต้องดูประสิทธิผลว่าเข็มเดียวนั้นต้องเติมในช่วงครึ่งปีหลังหรือไม่
เราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนการสั่งซื้อวัคซีน
ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้โดยที่ราคาและเงื่อนไขไม่เปลี่ยน

คุณอนุทินยืนยันชัดเจนเลยบอกว่าเอาล่ะ

ก็เขาบอกมีนาคมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นไปได้ไหมอะ
ก็ต้องได้อะถ้าสมมุติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เล่นสงกรานต์ได้ละ

ก็ที่แบบให้ไปฉีดเข็มสามไง จริงก็มี มีบางที่เขา ส่งมาเป็น ข้อความส่งมายัง ไม่ครับแต่ แต่วันเนี้ยคนที่ ฉีดซิโนแวค
ได้ฉีดเข็มสามแล้ว ได้ยัง แต่วันนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ ที่โรงพยาบาลที่เราเคยไปฉีดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมี
แบบว่าเบอร์แปลกหรือแม้แต่ เอส เอ็ม เอส มาก็แบบให้รับด้วยอะไร
คืออย่างอย่างตอนนี้ของศรีธัญญาเองอะ

ทะเบียนก็จะมีการเริ่มฉีดของศรีธัญญาจะเป็นยี่สิบเจ็ดอืมแต่วันนี้เห็นเรื่องที่คุณไปสัมภาษณ์เรื่องหมอปลาเขาพาเหยื่อบำบัดเนี่ย
ไฟฟ้าช็อตด้วยเหรอคะอู้เขาบอกหนักยิ่งกว่านรกบนดิน

ใช่ใช่คือเขาก็หนักพอสมควรนะครับ
ก็คือก็มันมีกรณีของอ่าวัดนะฮะเป็น
บอกแม่แม่ส่งผมมาบำบัดยาที่นี่ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
เพราะที่นี่เนี่ยโอ้โหมันโหดร้ายทารุณเหลือเกินนะครับ

ก็ถูกส่งไปที่ทางฝั่งของทนายคนหนึ่งชื่อว่าทนายภัยศาล

สองคนเขาก็เลยไปที่พื้นที่แห่งนี้
ไปดูว่ามันมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

ผู้บำบัดยาเสพติดเนี่ยอยู่ในสถานที่แห่งนี้สองร้อยกว่าคน
ซึ่งอยู่ในแบบเป็นห้องแคบเหมือนกับประมาณสักสิบห้าเมตรนะ
แออัดกันไปห้องน้ำมีสองห้อง
วิธีการเข้าห้องน้ำของเขาคืออะไรรู้ไหมฮะ
ห้องน้ำสองห้องเนี่ยคือคนนึงเนี่ยนั่งยองบนบนบนบนโถ
เขาเรียกอะไรเป็นเป็นที่แบบนั่งนั่นอะนั่งยองนะฮะอีกสองคนอะนั่งอยู่ที่พื้นข้างล่าง
แล้วก็ถ่ายอยู่นะสามคนสองคนถ่ายที่พื้นอีกคนถ่ายถ่ายถ่าย

ไม่ใช่ถังถังฮะ ที่พื้นเลย ถ่ายที่พื้นคืออึที่พื้นอะ ที่พื้นเลย
แล้วก็คนต่อไปก็เข้าไปก็เดินเหยียบกันเละเทะอย่างนั้น
อาหารปกติแล้วเมื่อก่อนจะได้กินสองมื้อเช้ากับกลางวัน
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีใครทำผิดปุ๊บเนี่ยเหลือ
ทุกคนต้องกินแค่มื้อเดียวนี่คืออาหารที่เขาได้กิน
ซึ่งเขาบอกอย่างที่วันนี้คุณสัมภาษณ์เขาบอกใส่กระมังเอาไว้แล้วให้
ไม่ใช่กระมังด้วยทางเป็นขัน

ใช่เป็นขันแล้วก็เอาข้าวใส่ไปในขัน
แล้วก็เอาฟักทองใส่ลงไปแล้วก็บี้

ถ้าเกิดกินเนื้อเนื้อสัตว์ก็คือจะเป็นโครงกระดูก
ที่มันแบบมีเศษเนื้อติดก็ต้องมาดูดดูดกิน

พวกนี้เขาไม่ได้ทำความผิดใช่ไหมเขาไปบำบัดเฉยถูกต้องไหม
พวกนี้คือเป็นผู้ที่ติดเรื่องของยาเสพติดนะฮะก็จะถูกส่งตัวบำบัดที่นี่

แต่ก็คือเขาจ่ายเงินด้วยนะที่ไปอยู่ตรงนี้เขาต้องจ่ายเงิน
ธรรมดาแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะคือวัดหรือว่าสถานที่แห่งไหนก็ตามแต่เนี่ย
ที่ต้องการที่จะนำเอาวัดของตัวเองสถานที่ของตัวเองเนี่ย

ผู้ติดยาเสพติดเนี่ยนะครับก็คือต้องไปขอสบยชซะก่อนนะฮะ

แล้วก็ทำเรื่องเขาก็จะมีการเข้าคอร์สไปฝึกอบรมต่างนานานู่นนี่นั่น
เสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงจะมาเปิดแบบนี้ได้บางที่เนี่ยก็ไม่รับเงิน

แต่ที่เนี่ยเขาบอกเขารับเงินปีละหนึ่งหมื่นสอง พันบาท หมื่นสองพันบาท

นะครับใครอยากจะกินอะไรยังไงก็ส่งเข้ามา
นะฮะเขาก็จะมีการ เอาเงินเก็บไว้ให้

แต่ขนมเนี่ยห่อขนมคืออย่างพวกถั่วเขียว

เบื้องหลังมีอะไรวันนี้คุณต้องน่าจะรู้เยอะสุดว่าเบื้องหลังจริงแล้วมันคืออะไร
ก็คือมันก็เรื่องนี้เดี๋ยวเขาต้องไปสืบกันดูอีกที
แต่ว่าความน่าจะเป็นมันน่าจะมีการทำกันเป็นแบบขบวนการ

ก็อันนี้ตอบไม่ได้ว่าเยอะหรือไม่เยอะ
แต่ว่าเขาก็มีการ พูดกัน

เพราะว่ามันอาจจะแบบโดนเรื่องของงานค้ามนุษย์ด้วยซ้ำไป
ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ

เขี้ยนถูกตีแก้ผ้าจับใส่กุญแจมือ
อะไรแบบนี้คือโดนกันแบบละนาวนะฮะ
สองร้อยกว่าคนเนี่ยคือก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะสบายหน่อย

แต่ก็จะมีค่าบวชสองหมื่นบาท

อ่าผมมีโอกาสได้คุยกับศิษย์เก่าที่นี่

เอ่อไอ้เรื่องตีเนี่ยโดนประจำ

แล้วก็เป็นผู้อาสาที่แบบเข้าไปอยู่ที่นี่
รู้สึกว่าจะได้เงินวันละสองร้อยบาท

นะฮะใครทำผิดก็ตีใครทำกันอะไรอย่างเงี้ย

ฝั่งของของเอ่อทนายภัยศาลนะฮะ
เขาก็เลยได้มีการประสาน
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับหลายหลายท่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็เนี่ยแหละฮะ
เนี่ยครับก็คือทางผู้วงผู้ว่าเองก็ลงพื้นที่นะ
ผู้ว่านี่ก็ลงพื้นที่ไปด้วยเหมือนกัน
ก็ไปดูนะครับปรากฏว่าโอ้โหทุกคนไป
บอกน้ำตาไหลหมดเลย พอไปเห็นภาพเนี่ยนะฮะ
อืม แต่ตอนนี้เขาย้ายมาที่เขาชนไก่อย่างที่บอกว่า
คือตอนนี้ย้ายไปเขาชนไก่แล้วก็ทางผู้ปกครองก็มารับตัวกลับแล้ว ใช่ไหม
บางคนก็ขอกลับไปที่วัดท่าผู้ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ทำไมอะ
คือคืออย่างนี้บางคนก็บอกว่า ผมก็ถาม
บอกว่าทำไมคุณอยู่มาตั้งปีหนึ่งบางคนอยู่มาปีนึง
คำถามทำไมถึงอยู่มาปีนึงทำไมถึงไม่กลับ
เขาบอกว่าถ้าเขากลับเนี่ยพ่อแม่ต้องเอาเงินไปจ่ายหมื่นนึง
คืออยู่ไม่ครบสัญญาหนึ่งปีเออคือต้องอยู่ให้ครบหนึ่งปี
ถ้าคุณอยู่ไม่ครบหนึ่งปีคุณต้องเอาเงินไปจ่ายเขาหมื่นหนึ่ง
ถึงจะออกมาได้ ถึงจะออกได้น้องผู้ชายคนนั้นก็บอกบอกว่า
ผมไม่อยากให้พ่อแม่เสียเงินแล้วแค่นี้พ่อแม่ก็ทุกข์ทรมานแล้ว
ต้องเอาเงินมาเสียอีกผมก็เลยยอมทนที่อยู่ที่นี่อีก
ครบหนึ่งปีแล้วถึงออกมา คือที่บ้านจะได้ไม่ต้องเสียเงิน
เนี่ยมันมันเป็นประเด็นอะไรแบบเนี้ยทีนี้เขาก็มีการพาดพิงไปถึงที่ว่า
อาจจะมีทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยบางคนนะต้องใช้คำว่าบางคนร่วมด้วยหรือเปล่า
เออเพราะว่าบางทีเนี่ยจับได้ที่เอ่อร้อยเอ็ดอ่าจับได้ที่ร้อยเอ็ด
แต่ ส่งมาไว้ที่นี่ แล้วบอกเฮ้ยเอาไปที่นี่งี้ ทำไมต้องมาไว้ เออ
แล้วก็ไปเก็บเงินเขาห้าหมื่นเอ่อบางที่เก็บเงินก็อย่างกาลสินอย่างไรก็มีเหมือนกัน
บางทีไปเก็บเงินก็ห้าหมื่นนะฮะแต่ว่าข้อมูลผมไม่แน่ใจที่กรสินหรือว่าที่ที่ร้อยเอ็ดนะ
แต่ว่าเก็บมาห้าหมื่นแล้วก็จ่ายที่เนี่ยแค่หมื่นสอง
โดยที่เหลือเนี่ยเหมือนกับเป็นค่าดำเนินการค่าอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกค่าข้าวก็ต้องเสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นค่าดำเนินการของทางตำรวจที่เขาพามาเนี่ย
แต่ว่าที่เนี่ยเขาเก็บหมื่นสองเขาก็เลยมองว่ามันมีการเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวเขาจะมีการไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง อืม เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่แบบมาบำบัดที่นี่มาจากฝั่งอีสานหลายคนนะคะ
ที่เห็นก็จะมีเนี่ยกาลสินร้อยเอ็ด ทำไมก็ต้องส่งมาที่นี่มันอยู่ไกลเกินเนอะ
ที่จริงขอนแก่นก็มีที่บำบัดนะ ก็นี่ไงก็ก็ไม่รู้เหมือนกันไง
คือเขาถึงได้สงสัยว่าทำไม อืมอ่าคือเขาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ อุดรก็มีที่บำบัด
เขาตื่นตีสามครึ่งตื่นมาเนี่ยก็สวดมนต์สวดมนต์เสร็จปุ๊บตอนเช้าก็กินข้าว
ออกกินข้าวเสร็จปุ๊บก็กลางวันก็กินข้าว
ก็คืออาบน้ำคืออาบให้แค่ห้าขันไม่ให้ไม่ต้องฟอกสบู่ไม่มีสบู่ให้ฟอก
ซึ่งเขาบอกเมื่อวานที่ดูไทยรัฐนิวโชว์อะนะ
บางคนเป็นโรคผิวหนังอะก็ติดต่อกันหมดเลยอย่างยังรู้อยู่ว่าอีสุอีใสอย่างเงี้ย
มันเป็นโรคติดต่อใช่ไหมล่ะก็ติดต่อกันหมดเลยหรือแบบว่า
เขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีติดตัวแต่ถ้าเกิดเขาต้องการโทรศัพท์
หาที่บ้าน ผู้คุมเนี่ยก็จะมานั่งอยู่นะแล้วก็กดโทรศัพท์
ให้โอนเงินมาให้หน่อยเข้าอย่างเงี้ยได้พ่อจะโอนเงินเข้ากลับมามา
มาที่ที่ทางที่ทางศูนย์ที่ทางวัดแต่ถ้าเกิดได้พูดว่า
ผมโดนแบบนี้เขาจะกดโทรศัพท์ทันทีเลยและไอ้เนี่ยโดนลงโทษเลย
ไม่ให้ กดปิดโทรศัพท์เลยคือไม่ให้พูดเลยว่า
ตัวเองโดนอะไรยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืมคือมันเหมือน
ก็กระทืบกระทืบตีนรูปหน้าตีนเหยียบเตะอะไรอย่างเงี้ย
พระเป็นรองเจ้าอาวาส อันนั้นเป็นเจ้าอาวาส ที่มรณภาพไปที่เขาบอกว่า

ก็รู้ ท่านท่านคงจะรู้นั่นแหละเพียงแต่ว่าท่านท่านท่านมรณภาพไปแล้ว รู้
ก็เราคงไม่ไปก้าวร่วงตรงนั้น
แต่ว่าวันนี้ที่มีโอกาสพูดคุยเขาบอกเลยว่า
รองเจ้าอาวาสนี่แหละที่เป็นคนกระทำด้วยเป็นคนกระทืบด้วย
แล้วก็มีคนคุมเชิงอยู่ให้ข้างหลังพกปืนถือปืนไว้ อะไรแบบนี้
ลงไปถึงกู้ภัยเองทางลูกพี่ใหญ่ก็มีชื่อผมจำชื่อเขา

เขาบอกชื่อกบเนี่ยก็เหมือนกับมีปืนเหมือนกัน
คือเขาก็บอกเขากลัวเหมือนกันว่าจะมีการแบบตามไปยิงเขาหรือเปล่า
ผู้คุมผู้ดูแลอันนี้ขีดสี่สิบคนแต่ที่ผมคุยมาประมาณสาม
ผมเลยไม่แน่ใจว่าตรงสามสิบหรือสี่สิบแต่ทางทางคนที่เขาเขาอยู่ที่นั่นเขาบอกสามสิบ
แต่อันนี้อาจจะมีเพิ่มก็ได้ผมไม่แน่ใจแต่แต่ละคนได้วันละสองร้อย
ทุกคนก็คือเหมือนมีรายได้ของเขาไปถูกต้องไหมล่ะ
สมมุติถ้าเกิดใครเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
คือก็ปีนึงอะ ปีนึงอะแต่เขาบอกเพิ่งเขาบอกเพิ่งจะกักบริเวณ ต้องอยู่หนึ่งครบหนึ่ง
แต่เขาบอกกักบริเวณจริงตั้งแต่ประมาณตุลาแล้วอืม ตุลาปีที่แล้วอะ
ใช่ คือกักไม่ให้ออกมาก็คืออยู่ในห้องแค่นี้คุณคิดอยู่ตรงห้องแค่นี้สิบห้าเมตรเนี่ย

นะเขาบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนี้
เนี่ยค่าใช้จ่ายวัดบำบัดผู้ติดยาเสพติด

ค่าแรกเข้าหนึ่งหมื่นจริงเป็นหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะ
มีค่าอาหารเดือนละสองพันต่างนานาต่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้คือแค่เป็นตัวเลขมาให้ดู

ครบกำหนดแล้วจะศึกออกไปครับคืนให้หมื่นนึง
ใครอยู่ไม่ครบ จ่ายหมื่นหนึ่ง

เพราะเวลาที่มีโอนเงินมาเงินก็ไม่ได้ถึงมือเขา

เออ นั่นแหละ

ถ้าเป็นสองร้อยสิบหกคนที่บำบัดอยู่ที่นั่น
เมื่อวานที่เรียกว่าคุยกับผู้ปกครองที่สปีกเกอร์โฟน

ก็จ่ายหมื่นนึงไงแต่เขาก็จะกดวางเลย
ถ้าไปบอกว่าโดนทำอะไรเนี่ยผมโดนอย่างนี้โดนกระทืบโดนตี

ซึ่งเขาบอกเรื่องโป๊ะแตกก็เพราะลูกโทรไปขอยาแม่นั่นแหละ

ไม่ใช่คือคือลูกโทรไปบอกแม่บอกผมอยู่ไม่ได้
เพราะมันเป็นแบบนี้มันโดนแบบนี้แบบนี้

โดนตีโดนอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มแล้วตอนนี้ที่ขอกลับไปที่วัดเยอะไหมคะ?

ใช่แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
คือทางบ้านก็มารับกลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ทางฝั่งของหมอปลากับทนายภัยศาล
ท่านก็ไปเขาก็ไปที่กองปราบ

แล้วหมอปลาพูดถึงอย่างหนึ่งว่าเงินหลักล้านอยู่ไหนอะไร

คุณแม่ดูออกหนูรู้คนหมอปลาเหมือนมากเลยอะ
ก็เป็นคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันเรื่องนี้ ว่าเฮ้ยนรกบนดิน
แต่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนกำลังพูดถึงกันเป็นอย่างมากเนี่ยนะฮะเขามีป้ายแจ้งวิญญาณทุกดวงโปรดทราบ
เป็นวัดดังที่สิงห์บุรีเขาออกกฎสิบข้อเราเป็นเราเป็นมนุษย์เราก็มีมารยาททางสังคม
เรามีนู่นมีนี่ใช่ไหมนี่กฎระเบียบของวิญญาณที่อยู่ในวัดฮะ
อยู่ด้วยกันห้ามหลอกแต่ให้เลขได้เขาว่าอย่างนั้นนะ
ตอนนี้มันก็เลยเป็นที่พูดถึงกันเยอะพอสมควรหลังมีป้ายกฎระเบียบของวิญญาณที่อยู่ในวัดเนี่ย
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลครับซึ่งมีกฎระเบียบสิบข้ออย่างนี้
ข้อที่หนึ่งวิญญาณถ้าจะอยู่ในวัดอยู่กันอย่างเป็นระเบียบนะ
แล้ววิญญาณอยู่ก็เป็นยังเบียดเป็นยังไงไม่รู้
สองผีทั้งหลายหรือวิญญาณห้ามขึ้นไปนั่งบนหลังคาเมน
นั่นไง หลังคาสาราหรือไปนั่งหลังคากุฏิพระรวมทั้งโบสถ์
อย่าไปนั่งบนหลังคาเขาว่าอย่างนั้นนะสามอยู่กันดีดี
ห้ามถอดหัวยื่นออกไปนอกวัด อุ้ยอะ โอ้โห
ข้อสี่ห้ามรังแก่วิญญาณรุ่นน้องที่มาใหม่ แสดงว่าเขาจะต้องแบบมีผีเจ้าถิ่นอะไรหรือเปล่า อู้
เออเออ ข้อห้าอันนี้เป็นกฎถ้าสมมติผีจะอยู่ในวัดนี้นะ ค่ะ
ห้ามปรากฏตัวในสภาพที่สยดสยอง นั่นไง โอ้โหบังคับไปด้วย
ว่าอย่างนั้นเลย นะฮะ มีอีก ข้อหกนี่แหละ สั่งผี ตั้งกฎ
ห้ามแกล้งหลอกพระเนร เพราะว่าแล้วที่สำคัญพระเนร
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในวัดเนี่ยอย่าไปหลอกเขาเดี๋ยวเขาขอร้องผีเลย
นะครับข้อเจ็ดเนี่ยห้ามปรากฏตัวในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สวดอภิธรรม
คือกำลังสวดศพอยู่กำลังมีงานศพอยู่สวดมาติกาบังสกุล
อย่าไปปรากฏตัวให้ใครเขาเห็นให้อยู่เฉยเดี๋ยวคนก็ตกอกตกใจ
เมื่อชาปนกิจแล้วกะรุณาไปทำหน้าที่ของตัวเอง
คือเมื่อหลังจากเผาเสร็จแล้วเนี่ยกรุณาไปทำหน้าที่ของตัวเอง
ตามหน้าที่ก็คือไปคุณมาไปไปตามหน้าที่ของตัวเองอย่าอยู่อีก
ข้อเก้าถ้าคิดถึงกันก็ขอสามตัวตรง
ถ้าอยากจะมาก็ขอสามตัวตรงนะถ้าขอสามตัวไม่ได้ก็ขอสองตัวกันแล้วกัน

จึงเจริญพรมายังดวงวิญญาณทุกดวงเพื่อโปรดทราบ
ปรากฏว่าวันนี้ก็มีการตรวจสอบไปพบว่ากฎดังกล่าวเนี่ยมาจากวัดโพรัตนาราม
หรือวัดโพชนไก่นะครับที่อำเภอบังรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งเป็นสถานที่กักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการของผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผลัดเปลี่ยนเวรเข้ามากันเนี่ยนะครับ
อำนวยความสุขให้แก่ผู้ที่เข้ารักคือเป็นที่กักตัวนะครับ
ซึ่งป้ายนี้ถูกเก็บไว้อยู่ที่ห้องเก็บของข้างศูนย์อำนวยการ
ทางด้านเจ้าอาวาสเขาว่ายังไงกันเราไปฟังไหมฮะ
อะลองไปฟังกันอืม มีนะ
ดุไม่มีลักนี่ไม่ไม่เห็นมีแต่ แต่อาตมาไม่เห็นละไม่เห็นหรือคนที่เขามา ไม่เห็นมี
แต่บังเอิญมีผู้นำมาเผยแพร่จึงเกิดเป็นข่าวเป็นกระแสขึ้นมา
อย่างพูดถึงกันเยอะพอสมควรวันนี้
เวลาพระเนรไปบวชท่านก็จะได้ไม่ต้องกลัวผี
เขียนเขียนขู่ผีไว้ก็ดีอย่างนี้นะ ว่าวัดนี้มีกฎไง ทำไม
ก็เขาถึงบอกว่าผีไปสวดมนต์ใส่ผีผีไม่กลัวหรอก
เราสัมภาษณ์มาตั้งกี่เคสที่เจอผีอะ
ไม่มีผีผีไม่เคยกลัวบทสวดมนต์นะ
ผีกลัวคำสาบแช่ง ใช่เขากลัวคำสาบแช่ง
เขาบอกผีเจอผีผีไม่ได้กลัวนะสัมภาษณ์มูไนท์มาตั้งกี่ปี

ห้ามรังแก่วิญญาณผีรุ่นน้องว่ะ มี ฮะ เขาก็ ใช่ใช่
แสดงว่ามันก็ต้องมีผีเจ้าแต่ชอบตรงว่าห้ามหลอกพระหลอกเน
หรือชาวบ้านที่อยู่ในวัดเนี่ยชอบจังเลยอะ
ถ้าคิดถึงให้ขอสามตัวตรงหรือสองตัวตรงมาเลยก็แล้วกันนะคะ
นะอ้าวโอเคพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมหน่อยนะครับ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นชายทวงหนี้โหดนะฮะ

แม่ค้าหมึกก็คือปลาหมึกเหรอ?
ใช่นะครับคือไล่พังร้านเละเลยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อยมา

อืม เนี่ยอ้าวโยน ตั้งอย่างนี้เออทำไมล่ะเออ เนี่ยเอา แล้วเขาจะทำมาหากินยังไงอะ
แล้วก็เดิน ดูดิฮะดู โอ้โห ลักษณะเหมือนร่างกายต้องการปะทะ
นี่ดูพังซะนี่ เห็นไหมฮะ ทุกคนยืนงงกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นก็เนี่ยฮะขึ้นมอเตอร์ไซค์

คือนี่เป็นคลิปนาทีโหดนะฮะ
กล้องวงจรปิดเขาบันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายเนี่ย

ตั้งอยู่หน้าปากซอยหกถนนประชาบำรุงนะฮะที่พัทลุง

ไม่จบนะไม่จบไม่สิ้นนะมึงนะนี่นะฮะ
ผู้เสียหายเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะฮะ
มีโทรศัพท์จากเจ้าหนี้รายหนึ่งโทรศัพท์มาทวงหนี้
ตนเองเนี่ยเคยเป็นหนี้อยู่สามหมื่นบาท
ปกติแล้วตนก็จะจ่ายเงินให้ทุกอาทิตย์นะครับ

ซึ่งรอบนี้เนี่ยนะฮะก็บอกเจ้าหนี้ว่าขอผัดผ่อนไปก่อนได้ไหม

มันไม่ดีจริงจริง ที่ทำร้ายก็ไม่เหลือเลยอะ
จนกระทั่งปรากฏว่าช่วงเย็นครับเขาบอกมีชายสองคนนะ
แต่งชุดคล้ายกับพนักงานส่งของใส่หมวกกระน็อกเต็มใบ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้าน โดยที่ชายในคลิปเนี่ยลงมาคุย
ถามว่าจะให้เงินไหมพันหนึ่งอะ ตนจึงบอกไปว่าพี่สาวคุยต่อรอง
เรียบร้อยแล้วนะพี่อืมอ่าเขาคุยกันไปแล้วนะพี่หลังจากนั้นชายคนนี้
มันไม่ฟังอะไรเลยฮะ แล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยครับคือพังทำลายข้าวของ
ตู้กระจกที่ใส่ปลาหมึกลงมาที่พื้นลูกค้าเนี่ยแตกกระเจิงนะฮะ
เนี่ยครับหลังจากนั้นก็เริ่มทำการปัดเครื่องปรุงต่างลงพื้น
เอาโถใส่น้ำจิ้มที่อยู่ใกล้ๆนั่นนะฮะยกขึ้นมาแล้วก็สาดใส่แม่ค้า
แม่ค้าก็ต้องรีบหลบแล้วฮะจากนั้นคนทวงหนี้คนนี้ทำท่าเหมือน
ขับรถออกไปแต่ในจังหวะที่เตะรองเท้าหลุดเข้าไปหลังร้านของแม่ค้า
ทำให้เขาเนี่ยกลับมาพังร้านที่เหลือต่อ

ยังเด็กๆอยู่เลย คืออย่างนี้หน้ากำลังตามจับอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยนะครับ คืออุปกรณ์ทำมาหากินเขาด้วย เขาก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่แล้วจะทำยังไงกว่าจะวน ใช่แล้วจะได้เงินคืนได้ยังไงวะ เขาก็มีกฎหมายอยู่ตอนนี้คือคือหนี้นอกระบบ ห้ามทวงหลังหกโมงอะไรสักอย่าง ไม่หรอกคือยังไงก็ตามแต่คุณไม่มีสิทธิ์
ไปทำร้ายร้านเขาแบบนี้ ไปทำร้ายทำไม

ซึ่งเขาบอกมีการเจรจาก่อนแล้วด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่คือเขาทำมาหากินแบบนี้เขาก็ต้องเอาเงินมาใช้หนี้คุณ
แล้วคุณไปทำแบบนี้เขาก็จะไม่มีเงินไปจ่ายหนี้คุณอีก
คุณก็มาอารวาสเขาอีกมันก็กลายเป็นหลูบวนอยู่อย่างเงี้ย

ต้องบอกแล้วไอ้คนอย่างนี้กูอยากเจอเหลือเกิน

อยากเจอไอ้คนนี้อยากเห็นอยากเจออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้เขาบอกน้ำขึ้นน้ำลงน้ำจะขึ้นสูง

คือ แล้วก็น้ำท่วมหนักจริงจริง
น้ำท่วมโคราชตอนนี้ขยายวงกว้างอะนะคะ

โคราชน้ำท่วมขยายวงกว้างนะคะ
ทั้งหมดในตอนนี้ห้าอำเภอสิบห้าตำบลหนึ่งเทศบาล

ซึ่งหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

เขามีการเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วม
ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

อิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่าน

รวมห้าร้อยยี่สิบสองครัวเรือน

วัดหนึ่งแห่งถนนสี่สาย

ซึ่งตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะ
รวมแปดอำเภอซึ่งท่วมทั้งอำเภอเนี่ย

ตอนนี้ยังคงเหลือพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม

ซึ่งก็ประกอบไปด้วยอำเภอด่านขุนทศนะคะ

น้ำท่วมอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครัวเรือน
ซึ่งการระบายน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำลำชัย

ตำบลสะจราเข้หมู่สาม
ประชาชนประสบภัยสองร้อยสิบครัวเรือน

ผ่านทางลอดถนนสายบ้านใหม่
บ้านใหม่หนองศาลอำเภอด่านขุนทศ

อยู่ระหว่างดำเนินการซ่อมแซม

เจ็ดครัวเรือนเจ็ดครอบครัวด้วยกันน่ะนะคะ

น้อยด้านอำเภอโนนสูงค่ะ

ประชาชนนี่เดือดร้อนเจ็ดครอบครัว

ลำเชียงไกรนะคะล้นตลิ่งท่อระบายน้ำชำรุดหนึ่งจุดระดับน้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรอันนี้ก็ระดับน้ำทรงตัวค่ะคาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่อีกก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ด้านอำเภอพิมายค่ะระดับน้ำในลำน้ำมูลก็เพิ่มสูงขึ้นมวลน้ำเริ่มทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำในลำน้ำมูลนั้นเพิ่มสูงขึ้นประมาณแปดเซนติเมตร ด้านอำเภอเมือง
นครราชสีมาอันนี้ก็เป็นชุมชนมิตรภาพซอยสี่และหกประชาชนได้รับความเดือดร้อนเก้าครอบครัวก็เกิดจากน้ำลำตะคองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้ว ก็มีการ เอ่อ ล้นขึ้นมาท่วมขังบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นประมาณห้าสิบเซนติเมตร สำหรับสถานการณ์การระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักที่สำอืม เขื่อนลำตะค องคัญในพื้นที่นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง ก็จะมีที่อ่างเก็บน้ำลำพระเพิงค่ะ

ก็จะมีอำเภอครบุรีโชคชัยเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองด้วย
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลตอนล่างค่ะปริมาณน้ำอยู่ที่ สามสิบสามจุดศูนย์ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
จากความจุนะคะยี่สิบเจ็ดล้านลูกบาทเมตรอันนี้เกินระดับกักเก็บแล้วนะคะ
ก็มีการระบายน้ำออก สามจุดห้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังก็จะมีอำเภอโนนไทย
อำเภอโคกสูงอำเภอเมืองอำเภอโนนสูงด้วย
ประตูระบายน้ำเขื่อนพิมายอันนี้ระดับน้ำสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามเจ็ดเมตร
อัตราการไหลผ่านนะคะ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งศูนย์ ลูกบาทเมตรค่ะ
พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังมีหลายจุดจริงนะ
ตำบลในเมืองกระเบื้องใหญ่ท่าหลวงชีวานดงใหญ่อำเภอพิมาย
ตำบลประสุกชุมพวงหนองหลักโนนยออำเภอชุมพวงนะคะ
เมืองยางกระเบื้องนอกโนนอุดม

มีแบบพื้นที่เสี่ยงระวังน้ำท่วมอย่างที่เราประกาศไป
ในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โดยเฉพาะใช่ในเขตอำเภอเมืองช่วงเย็นจนถึงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
เกิดมีฝนตกต่อเนื่องนานกว่าสองชั่วโมง
ก็ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังหลายจุด
โดยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเหล่าสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดน
ก็มีการระดมกำลังไปช่วยกันระบายน้ำแล้วก็ผลักดันน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด
ซึ่งขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
แต่บางจุดยังมีน้ำท่วมขัง

แต่เขาบอกว่าง่ายที่สุพรรณที่ด่านช้างน้ำไม่เคยท่วมสูงในหนึ่งคืนนะ
เขาบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมายี่สิบปีแล้ว
แต่วันนี้ทางรัฐบาลเขามั่นใจเหมือนกันนะว่าไม่ท่วม
เท่าที่เขาดูจากดูจากดาวทงดาวเทียมแล้วมันยังพอเก็บน้ำได้อยู่

จากปริมาณที่สามารถกักเก็บน้ำได้แต่ละอันคือแบบปิ่มปิ่มปิ่ม
เกือบจะถึงจุดที่กักเก็บน้ำได้มีเท่านั้น
แต่ก็อยู่ที่ตอนนี้ก็เปิดประตูระบายน้ำกันหมดแล้วถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ค่ะมีบางที่เปิดประตูระบายน้ำออกด้วย

แผ่นดินไหวรู้สึกที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์น
อย่างที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ยพระจันทร์มันมีส่วนที่ทำให้แบบว่าหนึ่งน้ำ
อย่างที่บอกพระจันทร์นี่มันทำให้น้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้ว
แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดแปด ริกเตอร์
ตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียครับ
เมื่อเวลาประมาณเก้าโมงสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นเนี่ย
จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองแมนเฟลนะครับ
ซึ่งไม่ไกลจากนครเมลเบิร์นเมลเบิร์นนี่คือเมืองหลวงนะครับ

นับเป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุด
ของออสเตรเลียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ

จากนั้นแน่นอนเมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมาปุ๊บ
ลิกเตอร์แล้วก็ สามจุดหนึ่ง ลิกเตอร์
แน่นอนต้องมีการอบพยพประชาชนตามตึกสูงหลายแห่ง
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของเมืองเนี่ยระงับบริการนะฮะ

ซึ่งสำนักงานฉุกเฉินของรัฐวิคโตเรียเนี่ยก็เตือนประชาชนว่า
เนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บสิ่งที่จะต้องระวังกันต่อไปคือ

แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยประสบแผ่นดินไหวที่อาจสร้างความเสียหายทุกสิบปีอยู่แล้ว

เตรเลียเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีโอกาสที่เกิดแผ่นดินไหวได้ทุกสิบปี

ตั้งแต่หกลิตรขึ้นไปทั้งนี้แผ่นดินไหวขนาดรุนแรง
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในประเทศนี้เนื่องจากทวีปนี้ตั้งอยู่กลางบนแผ่นเปลือกโลกเลยฮะ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่ก็จะโดนแผ่นดินไหว
แต่ก็หนักเหมือนกันเนาะ
อีกข่าวหนึ่งตอนนี้เขาบอกว่า
สาวคุณสามารถที่จะมีลูกได้โดยไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายกันแล้ว

ไม่ต้องผสมอสุจงอสุจิเราซื้อกันมาได้เลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นชาวอังกฤษวัยสามสิบสามปีค่ะ
กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมากจริงค่ะ
ภายหลังจะออกมาเปิดเผยบอกว่าเธอเนี่ยสามารถมีลูกคนที่สองได้สมความตั้งใจ
จากการเปิดอินเตอร์เน็ตนี่แหละค่ะแล้วก็เข้าไปหาซื้อเชื้ออสุจิ
แล้วก็ชุดผสมเทียมนะคะเอามาทำด้วยตัวเองที่บ้านเลย

ไม่ต้องไปหาหมอทำเองที่บ้านด้วย

ซึ่งชื่อว่าแฟรงกี้เมื่อเขากำลังจะอายุห้าขวบเนี่ย
เธอก็มีความคิดเอาล่ะฉันอยากจะมีลูกคนที่สองแล้ว

เริ่มมองหาคลินิกเอกชนที่ช่วยเรื่องของการผสมเทียมสืบพันธุ์เนี่ยนะคะ
แต่ก็ต้องรู้สึกท้อใจเมื่อพบว่า
ราคาต่างเรื่องของค่าใช้จ่ายมันสูงมากจริง
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการมีความสำคัญกับผู้ชายอีกคนนึงด้วย

ก็เลยเพราะเธอคิดว่ามันจะไม่มีความสุข
แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกของลูกชาย
จนกระทั่งเพื่อนของเธอแนะนำแอปแอปนึงค่ะ
ซึ่งสามารถสั่งเชื้ออสุจิซื้อได้

ดูเลยว่าพ่อเขาเป็นยังไงตัวสูงแค่ไหนหล่อยังไงเลยนะ

เลือกคนที่พอใจได้เลยว่าต้องการคนไหน
อย่างนี้นะคะเทลเลอร์ก็เลยคัดเลือกหาผู้ชายค่ะ

ครอบครัวไม่มีประวัติเจ็บป่วยนะคะ
กับลูกชายคนแรกยังไงเป็นยังไงโรคร้ายแรงไม่เอาเลย
ลักษณะหน้าตาที่คล้ายคลึงเอาให้เหมือนกับที่เธอเป็นด้วย
เพื่อที่จะให้ลูกของเธอนั้นต้องการดูเหมือนกับลูกชายคนแรก
แล้วก็ภายในหนึ่งวันเธอก็หาผู้ชายคนนั้นเจอค่ะ

แล้วก็ตกลงกันประมาณ๓สัปดาห์ในเดือนมกราคมปี๒๕๖๐
ผู้ชายคนนั้นก็มีการนำเชื้ออสุจิของเขาเนี่ย
มาส่งให้กับเธอที่บ้านเลย
เขาเป็นคนดีและอบอุ่นนะคะเทลเลอร์บอกเป็นกันเองมาก
เราดื่มชาและพูดคุยเรื่องของสภาพอากาศทั่วไปกันเล็กน้อย

ต่อมาเทลเลอร์ก็เข้าเว็บไซต์ออนไลน์อีก
เพื่อที่จะมีการสั่งซื้อชุดผสมเทียม

เธอก็สามารถตั้งคันได้สำเร็จในครั้งแรกที่ทำเลย

เทลเลอร์ได้กำเนิดทารกเพศหญิง

โดยเธอระบุบอกว่าสิ่งที่เกิดนี้เป็นปฏิหาร
แล้วก็ลูกของเธอคนนี้เนี่ยคือทารกจากโลกออนไลน์ตัวจริง
และเธอบอกอีกว่าฉันดีใจที่สุดในชีวิต

แล้วฉันก็ภูมิใจที่เธอเข้ามาในโลกนี้

สมความตั้งใจของเทลเลอร์ก็แจ้งให้กับครอบครัวทราบนะคะ
ซึ่งพวกเขาต่างก็ยินดีรวมไปถึง ผู้ชายอะค่ะ

แล้วก็เธอก็บอกว่าหากเอเดนโตขึ้นแล้ว
ต้องการจะเจอเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ขณะที่ผู้ชายรายดังกล่าวกล่าวถึงเทเลอร์

และผมยินดีที่จะทำให้อีกครั้ง
หากเธอต้องการมีลูกเพิ่มในอนาคต
ผู้ชายคนนี้บอกเลยคนที่ให้เชื้อมา
บอกว่าไม่เป็นไรถ้าอยากได้อีกบอกเขาเขาจะให้

คุณไม่ทำหน้าคุณน่าจะผลิตออกมาหน่อยนะ ไม่เอา

เพราะแม่เป็นคนเก่งไงเอาจริง บ้า

ไม่เอาก็ต้องไปหาพ่อพันธุ์ที่มันหล่อแล้วแบบว่า
สมยังไงวะ จะไปบริจาคจะไปเอาของกระเทยไปทำบ้า ไม่แม่หมายว่าแม่ต้องบริจาคให้เขา ก็ไม่แน่ เออคุณจะได้นั่นไงมีแบบทายาทนะดี อาจจะมีก็ได้คุณแม่ เพราะฉันมีหลาน มีหลานพอแล้ว

มันก็เหมือนลูกอะ ใช่ไหมล่ะ

มีหลานเราต้องรักให้มันเท่ากันหน่อยนะ

เอ้าเดี๋ยวพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ
คนดูแฮปปี้นักแสดงก็แฮปปี้

แม่เบี้ยมาเยี่ยมเมื่อวานนี้จบแล้ว

คลิปตอนจบอีกแบบที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยนะครับ

พร้อมขอบคุณมากนะคะ
สำหรับทุกคำที่มอบให้ละครแม่เบี้ย
พี่เอทำตอนจบไว้อีกแบบนึง
กลับมาจากงานศพชนะพลมามีปากเสียงนะฮะกับคุณ
แล้วถ้าคุณไม่ฆ่าเมเมจะฆ่าคุณ
แล้วเดินลงไปในสายน้ำด้วยกันแต่สงสารคุณงู
พี่เอเลยเลือกแบบไม่ต้องมีคนเดินลงน้ำ

คือไม่ต้องเอาคุณลงไปในนั้นก็คือไม่ต้องเอางูลง

แต่เมื่อเรตติ้งขนาดนี้พี่เอก็เลยเอามาให้ดูให้ชมกันนะคะ
แฮชแท็กแม่เบี้ยขอบคุณน้องนาว
ซึ่งเมื่อคืนนี้ได้รับคำชมแล้วก็ทราบว่าชนะชนเนี่ยตัดสินใจฆ่าตัวตาย

ไม่ก็เห็นงูก็เห็นว่ายน้ำอยู่ตลอดนะในเรื่องอะ

อันนี้เป็นอีกออปชั่นหนึ่งที่ตอนแรกพี่เอเขาทำไว้

คุณซึ่งเป็นงูเนี่ยลงน้ำไปด้วยกัน
กับอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเมฆขลาลงไปคนเดียวไม่เอาคุณไปด้วย
สุดท้ายเนี่ยแฟนก็คือเรียกร้องส่วนใหญ่ว่าอย่า
อย่าให้งูตายเลยอย่าให้คุณตายเลยอะไรอย่างนี้

แต่งูจริงมันว่ายน้ำได้นะ
ในเรื่องนี้งูก็ว่ายน้ำอยู่ที่ผ่านมา

ยังไงงูไม่ตายหรอกถ้าลูกงูจมน้ำ
นึกว่าจากอีเวอร์ชันคิดว่า น้องไม่ขลาจะบีบคองูจนตายไม่ใช่เหรอ?

อีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันที่เขากำลังลง

พี่เอ เดี๋ยวชอบจริงเลยคุณแม่

งู งูลอยอยู่ ตรงไปไหนล่ะ

นั่นไปแล้วไปแล้ว
ลายเป็นงูไง

เนี่ย ทุกคนดูนะคะ ขอบพระคุณจากใจจริง ๆนะคะ

ให้มาเป็นผู้จัดละครนะคะ ที่คนดูทั้งประเทศ

ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีพี่เอวันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ

ดูสิลงน้ำอีก

คือพอเห็นภาพแรกเมื่อกี้
อุ้มงูมาเข้าใจคำที่มาของคำว่างูหลามเลย

เพราะว่าละครเรตติ้งในขนาดนี้ทุกวันนี้ยากมากแล้ว

พี่เอก็ดีใจด้วยจริงค่ะ
แฟนดูแล้วก็ชื่นชมสนุกอินไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะ
อีกคนนึงโอ้โหณเดชน์ค่ะ
คนี้บอกเลยว่าแปลกตาแต่ไฟลุกมากนะคะ

เป็นพระเอกซุปตาที่เหมือนไม่ใช่ซุปตา
สำหรับแบรี่ณเดชน์คุกิมิยะ
หวานใจของนางเอกซุปเปอร์สตาร์อีกคนนึงก็คือยายา
เพราะว่านุ่มณเดชน์เนี่ยนะคะชอบทำตัวติดดิน
แล้วก็เข้าถึงแฟนคลับได้ง่ายอย่างไม่ถือตัวจริงค่ะคนนี้
จนทำให้ณเดชน์มีแฟนคลับติดตามทั้งประเทศนะคะ
และล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณเอสุปชัยนี่แหละค่ะ
ก็มีการโพสต์ภาพของณเดชน์ในลุคเสื้อสีดำกางเกงสีเทา
พร้อมกับสวมแว่นตาดำอย่างเท่เลย
โดยภาพเซตนี้ถูกปล่อยออกมาสามภาพนะคะ
ก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนเป็นอย่างมาก

หล่อมากแล้วก็หล่อมากชนะชนภาคสองค่ะแบรี่
พร้อมทั้งอีโมจิแบบว่าเป็นแบบหัวใจแล้วก็มีไฟลุกขึ้นมา
ฮอตจริงดูสิเสื้อยืดกับแว่นตาดำแค่นี้ก็คือ
เท่ระเบิดระเบิดจริงแบรี่

ใครเล่นคะหนุ่มกัญชัย

ว่าภาคต่อจากแม่เบี้ยเป็นจันดารา แม่เปรี้ย แม่เปรี้ยไง
พี่หนุ่มน้องเคนภูมิหน่อย กล้วยด่าง
ทำร้ายจิตใจคนรักไม้ด่างว่าอย่างนั้นนะ
ตอนที่ตัวเองวิ่งหนีฝนในส่วนของตัวเองวันก่อน
โดยใช้ใบกล้วยด่างที่ยังสวยสมบูรณ์มาเป็น

เขาบอกแพง เออซึ่งคนที่เล่นไม้ด่างจะรู้ว่าใบกล้วยลายสวยขนาดนี้เนี่ย
ราคาไม่ใช่น้อยนะฮะ เนี่ยครับทั้งนี้เคนเองก็ยังเคยเขียนแคปชั่นว่า
ใช้แทนร่มไปก่อน ไหนไหนขอดูหน่อยสิ อืม ใบใหญ่เลย
นี่มาแล้วมาข้างหน้า นี่มันหลุดอุ้ยแต่อันนี้แพงไหมเมย์
ฮะ ใบละเหรอ ไม่แต่มันต้องอยู่กับต้น ต้น
ใบมันต้องอยู่ในบนต้นดิใช่ไหม ใช่แต่แสดงว่าคือใบมันสวยขนาดเนี้ย
คือเขาก็เสียดายไงถ้ามันถ้ามันอยู่บางคนเขาคิดเป็นนับ
เป็นใบเนาะขายเป็นใบละต้นหนึ่งอะ แต่ส่วนใหญ่ที่ขายเป็นใบก็จะเป็นใบล่างล่างนั่นนะคะ
ล้านก็สุดท้ายคือรักมากตัดใจขายไม่ได้สักต้น
แสดงว่าน้องก็เลี้ยงมาตั้งแต่สมัยยังไม่ดัง

เดี๋ยวพักกันก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ช็อตนี้ขอเชียร์เป็นแฟนเขาบอกว่าอย่างนั้น ลองไปดูหน่อยครับอืม
เขาเล่นละครด้วยกันเหรอ ใช่ใช่เล่นละครด้วยกัน ใช่เพื่อนนาย อืม เพื่อนพี่หนุ่มไม่ใช่เหรอคะน้องนายอะ โอ๊ย
เนี่ยนะครับก็คือเป็นกองถ่ายสร้อยสบัญงานะครับ ก็ลงรูปด้วยกันนะครับ
เป็นคู่จิ้นกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งก็ขออวดช็อตหวานสักนิดนึงนะฮะ เนี่ยครับ
เชียร์ออกสื่อไปเลยว่าเปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงได้ไหม
เป็นแฟนกันเถอะไงน่ารักไงน่ารักมาจิ้นหนักมาก
แฟนเชียร์เห็นไหมลงรูปคู่ทีนึงนี่
กลับไปถ่ายละครกันแล้วใช่ไหม

ข้อหาก็คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทค่ะ

เป็นอาชีพหนึ่งที่ควรได้รับการคุ้มครอง
และมีสิทธิเท่าเทียมกับอาชีพอื่นนะคะ

เรามีสิทธิ์เลือกเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ทั้งนี้ทวิตเตอร์ดังกล่าวก็ถูกแชร์ออกไป

ทำให้เกิดเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะ

อืมนะ

พี่เป้อารักเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่เป้อารัก เขาบอกว่ามีแฟนใหม่

แขกรับเชิญสุดพิเศษ
นะฮะแม้จะเป็นภาพที่ยืนห่างกันเนี่ย
แต่ก็แต่งตัวแบบว่าเฮ้ยเหมือนเทรนด์เดียวกันอะไรอย่างนี้

มีเรียนเป็นแฟนผมอยู่แล้วหรือเปล่า

เขารู้จักกันมาสักพักแล้วนะไม่รู้เนี่ยแต่มีเรียมก็

เป็นสายแบบเท่หน่อยเห็นไหมแนว
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะหลังครบทรงชาติ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ดีค่ะ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะ